เรื่อง ผลการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งโดยได้ประกาศ
ผู้ซึ่งได้รับการเลือกตั้ง เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สามร้อยสี่สิบเก้า คน
กรณีให้เลือกตั้งใหม่อาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงสจำนวนสสที่เพิ่งมีได้
กฎหมายบอกว่าภายในหนึ่งปีนับแต่วันเลือกตั้งครับ ส่วนเราก็จะพิจารณาให้เร็วที่สุด
ไม่ได้หมายความว่าพอสารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าไม่ขัดแล้วจะกลายเป็น เรื่องสนับสนุนให้กับคณะกรรมการการเลือกตั้ง
นำมาใช้อ้างเพื่อจะใช้สูตรการคำนวณสสปาร์ตี้ลิสต์แบบ ยี่สิบเจ็ด พรรคได้นะครับ
มันคนละเรื่องกัน ยืนยันครับว่าต้องใช้เรื่อง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน คะแนน ถ้าพรรคไหนไม่ถึงเอามาคำนวณไม่ได้ครับ
พรรคเล็กๆจำนวนมากอีก สิบเอ็ด พรรคนะครับที่ได้ประมาณ หกหมื่น ถึง สามหมื่น คะแนนทั้งประเทศนะครับ
แต่กลับได้สสมานะครับ มันไม่เสมอภาคกันอย่างชัดแจ้งนะครับ และสุดท้ายครับ ไม่ทราบว่ามันจะเป็นเรื่องบังเอิญหรือไม่นะครับ
พรรคนะครับที่รวมตัวกันและประกาศว่าจะเป็นฝ่ายต่อต้านการสืบทอดอำนาจคสชนะครับ
รวมแล้วอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ กว่าๆหากใช้สูตร ยี่สิบเจ็ด พรรคจะหายไปทันทีเหลือ สองร้อยสี่สิบ กว่าๆ
ทำให้ไม่ได้เป็นเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรเรื่องนี้ส่งผลกระทบอย่างยิ่งนะครับ
เพราะฉะนั้นผมเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้งอยากให้ยึดรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด เป็นหลักนะครับ
เท่านั้นที่จะได้รับการคำนวณ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ นัดกันไว้บอกแล้วว่ามาก็ต้องมานะคะคุณผู้ชม
วันนี้นักข่าวรอที่กกตนานเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้ว ช้ามาประมาณ สองสาม ชั่วโมงได้
เอาตั้งแต่เริ่มรอกันเลยนะคะจนกระทั่งได้ บัญชีรายชื่อออกมานะคะ
แล้วก็เป็นไปตามที่ได้ข่าวมาก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะคะ
ถ้าคุณผู้ชมจำได้จังหวะของข่าวเนี่ยก็คือมีการร้องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญโดยกกตจำได้ไหมคะ
แล้วก็ตีกลับมาเพราะว่าเข้าช่องกฎหมายผิดนะคะ
ทีนี้ก็เปลี่ยนไปเป็นเข้าทางผู้ตรวจนะคะผู้ตรวจก็ส่งไปสารรัฐธรรมนูลสารรัฐธรรมนูลก็ออกมานะคะ
แต่ว่าสารรัฐธรรมนูลที่ชี้ออกมาเนี่ยคือบอกว่ากฎหมายประกอบไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญนะคะ
ช่วงบ่ายก็เลยมีข้อถกเถียงกันว่าเอ๊ะตกลงสารรัฐธรรมนูลรับรองแล้วใช่ไหมว่าใช้สูตรยี่สิบกว่าพรรค
ความหมายคือไม่ใช่เพราะไม่ได้บอกในรายละอักษรแบบนั้นนะคะ
บอกแค่ว่ากฎหมายประกอบไม่ได้ขัดรัฐธรรมนูล
แต่ทีนี้ในส่วนขององค์กรที่ใช้อำนาจคือกรกตค่ะกรกต.
ก็พูดมาแต่ไหนแต่ไรแรกมีแกว่งหน่อยเหมือนกันนะคะ
ส่งไปถามนะคะหรือบอกว่าเดี๋ยวขอปรึกษากันก่อนคุยกันก่อน
ลักษณะข่าวมันแกว่งออกมาแบบนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้ว
สูตรคือสูตรเดียวแล้วก็ยืนยันตามเจตนารมณ์
ตั้งแต่ตอนที่มีการร่างรัฐธรรมนูลเลยนะคะ
ก็ออกมาคุณผู้ชมน่าจะเห็นแล้วล่ะนะคะ
เพราะว่าออกมาเนี่ยช่วงสักชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ
ว่าตกลงแล้วก็เป็นยี่สิบหกพักณตอนนี้นะคะ
ซึ่งก็คือถ้าจำได้ก็เถียงกันแค่สองแบบ
คือแบบ สิบหก พักกับแบบ ยี่สิบเจ็ด พักจำได้ใช่ไหมคะตัวเลขนี้
สุดท้ายเป็นตัวเลขหลังค่ะคือยี่สิบกว่าพัก
ใช้แบบกระจายให้พักเล็กสิบกว่าพักนะคะ
เหนือจากเรื่องนี้แม่ที่แซ่บกว่าคือ
รออีกวันสองวันชื่ออย่างเป็นทางการของสวจะออกมา
เพราะฉะนั้นสสเขตรับรองไปใช่ไหมคะ
สสบัญชีรายชื่อก็รับรองประกาศแล้วนะคะ

สภาจะเปิดได้หรือไม่เพราะมีข่าวออกมาบอกว่า
มันจะมีช่องทางอะไรอีกไหมที่ทำให้ติดขัด

นึกไม่ออกเลยค่ะเผื่อสองท่านนี้จะนึกออกนะคะ

น่าจริงน่าจะมาสักอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วนะคะ

เลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยนะคะ

ไม่พอใจไหมคะรายชื่อที่รับรอง
ได้ตารางเดียวกันนะได้ตารางเดียวกัน

เพราะว่าก็เป็นไปตามคันลองทั่วไปนะครับ
เรื่องที่ผมร้องเรียนไปทางกรกตเขายังไม่ได้ข้อสรุป
ก็ต้อง ก็ต้องเห็นชอบให้ให้คนที่ผมร้องเรียนเข้าไปสภาก่อน อืม
แต่ว่าขั้นตอนวิธีการมันยังไม่ยังไม่สิ้นสุดนะครับ

ถ้าสุดท้ายกรกตมีความเห็นว่าน้ำหนักพยานอะไรต่าง
มันเพียงพอที่จะวินิจฉัยว่าเป็นไปตามที่ผมร้องเรียน
เขาก็มีขั้นตอนก็คือเสนอเรื่องให้สารรัฐมนูลวินิจฉัย

สารรับนูลวินิจฉัยว่าใช่ก็หลุดจากความเป็นสอสอ
แต่ว่าถ้าไม่ใช่ก็ยังคงทำหน้าที่สอสอเป็นของปวงชนชาวไทยต่อไป
ค่ะแต่พอเปิดเอกสารมาแล้วเจอปั้งชื่อแรกของ
ย้ายไปโน่นย้ายไปนี่ถ้ามันพักมันน้อยลงเนี่ย
หรือสุดท้ายเหมือนสองพักใหญ่เหมือนอเมริกาเลย

แล้วเราก็คิดกันมาโดยตลอด
ถ้าบวกหนึ่งพักเพื่อไทยก็กลายยี่สิบเจ็ดพักไปเนี่ย

ตกตกลงเอกสารที่ออกมาประกาศ

คือเรื่องการใช้สูตรให้มียี่สิบกว่าพัก
เพราะคุณศรีสุวรรณเคยบอกว่าจริงคุณศรีสุวรรณเป็นนักกฎหมาย
อ่านแล้วมันต้องมีสิบหกพักนั่นแหละในการคิดนะคะ
แต่ทีนี้ในส่วนของการรับรองชื่อคุณธนทร
ไม่มีปัญหาเพราะว่ายังไม่ได้จบ

ยังไม่ได้จุดจบยังไปกันอีก
สงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหาร

หรือคุณศรีสุวรรณกับพักอนาคตใหม่คะ
เป็นสงครามระหว่างระหว่างตัวบทกฎหมายที่กำหนดมา
แล้วผมมีข้อสงสัยเท่านั้นเองฮะ
ผมก็ไม่ได้ยื่นธนทรคนเดียวเมื่อไห

ขอเช็คหน่อยว่าติ๊กหน่อยว่าพักไหนโดนแล้วบ้าง

บอกอะไรได้บ้างรายชื่อของพักการเมืองที่ได้

คือผมคิดว่าคนเนี่ยมองคล้ายกันว่าเป็นการบอก
คือคนจำนวนมากเขาเชื่อไปล่วงหน้าแล้วว่า
การให้พักเล็กเข้ามาเนี่ยนะครับมัน
มันจะส่งผลต่อการจัดตั้งรัฐบาลนะครับส่งผลต่อการรวมเสียงข้างมากในสภาผู้แทนราษฎรรวมทั้งส่งผลต่อการได้มาซึ่งประธานสภาผู้แทนด้วย
ผมคิดว่าในเวลานี้สิ่งที่คนมองเนี่ยเขาไม่ได้มองว่ากกตทำงานทั้งหมดโดยโดยอิสระจากเรื่องจากเรื่องการเมือง
นะครับกกตจะทำงานอิสระอิสระหรือเปล่าเนี่ยกกตกกตทำงานบนหลักการของกกตนะครับแต่ว่าคนเนี่ยมองกกตเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งทางการเมือง
นะครับแล้วคนก็คนจำนวนมากเขามองอย่างนี้นะครับว่าการเมืองในเวลานี้มันเป็นเรื่องของการแย่งกันตั้งรัฐบาลนะครับระหว่างฝั่งซึ่งเรียกตัวเองว่าเป็นเป็นฝ่ายประชาธิปไตย
ทางการเมืองโดยตรง เอ่อเรื่องเรื่องชวนสวอยู่ในทางเลือกด้วยเหรอคะ
อาจารย์คือมันแหงอยู่แล้วไหมคะ คือถ้ามันมีแต่สวมันน่าเกลียด
ใช่ไหมถ้ามันมีแต่สวซึ่งพลเอกประยุทธ์เป็นคนตั้งมาเองกับมือ
มาโหวตพลเอกประยุทธ์เป็นนายกตอนนี้มันน่าเกลียดนะครับ
ถ้ามันมีคนในสภาพผู้แทนรัศดรมาร่วมตั้งด้วยเนี่ยมันดูดีนะครับ
แล้วยิ่งถ้าเกิดหาทางจัดการให้มีคนในสภานะครับมาร่วมมือกับสวซึ่งพลเอกประยุทธ์ตั้งเองนะครับ
แล้ว จูงมือกันชูพลเอกประยุทธ์ไปด้วยทั้งหมดเนี่ยผมว่ามันจะยิ่งดูดีมากขึ้นกับตัวพลเอกประยุทธ์ในระยะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่าคือกรกตจะตัดสินเพราะอะไรก็เรื่องหนึ่งนะครับ
แต่ผมคิดว่าในเวลานี้คนที่มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องการเมืองเนี่ยมันมีเยอะนะครับซึ่งก็เป็นเรื่องธรรมดาในการตัดสินแบบนี้ ครับ ค่ะ
มองสองท่อนก่อนท่อนแรกคือการที่กกตยังคงเดินหน้านะคะประกาศรับรองสสเขตแล้วก็มีบัญชีรายชื่อออกมาเพื่อให้เปิดสภาได้
อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีไหมคะเพราะว่าคุยกันมาตลอดว่าระหว่างให้เลือกตั้งเป็นโมคะกับดันให้เข้าไปสู้กันในสภาดันให้เข้าไปสู้ในสภา
เพื่อไม่ให้มีมาตราสี่สิบสี่ต่อไปน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอันนี้ถูกต้องหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับแต่ก็อย่าลืมว่าการการการทำให้สภาเปิดเนี่ยเป็นงานของกกตอยู่แล้วที่ผ่านมาคนระวังเพราะว่าเราไปมองว่ากกต.
หรือว่าเรื่องการเมืองมันมีอะไรผิดปกติก็คือคือต้องยอมรับก่อนว่าก่อนที่กกตจะประกาศผลเรื่องส
เช่นจะมีคนทำทำทุกวิถีทางให้ธนาธรเข้าสภาไม่ได้ หาเรื่องยุบอนาคตใหม่หา

ใช่ไหมครับว่าไม่ให้ธนทรเข้าสภาอนาคตใหม่จะโดนสอย

สภาเปิดไม่ได้เกิดวิกฤติการทางการเมือง
ศาลรัฐธรรมนูลวินิจฉัยเรื่องรัฐธรรมนูลกับผู้ตรวจการ
อลหม่านต้องยอมรับก่อนว่าก่อนที่จะมีการประกาศสส.
เขตกับสสบัญชีรายชื่อเนี่ยความสับสนเรื่องการเมืองมีสูง
แล้วเป็นส่วนใหญ่เป็นความสับสนจากความระแวงทางการเมือง
ว่ามันจะมีพลังพิเศษอะไรบางอย่างทำให้การเมืองมันเกิดทางตัน
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยนะครับเมื่อไม่มีทางตันไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว
ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ที่ผ่านมาที่กังวลอย่างนี้
มันก็แสดงว่าการเมืองมันยังผิดปกติอยู่ไง
มันไม่ได้แปลว่าเราควรจะเป็นประเทศซึ่งพอเปิด
คือพอกรกตทำให้เปิดเปิดประชุมสภาได้ปกติแล้วเราต้องดีใจ
ถ้าเราต้องดีใจที่ประเทศเปิดสภาได้แสดงว่าประเทศเราเป็นวิปริตนะครับ
ถ้าเราต้องดีใจที่กกตประกาศชื่อสสเขตหรือสสบัญชีราย
แปลว่าลึกเรามองว่าประเทศนี้มันไม่ปกติแล้วนะ
เราถึงต้องดีใจในเรื่องซึ่งมันปกติมาก

แต่ว่างานงานของกกตคือต้องทำต้องประกาศชื่อสสเขตใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องปกติแต่ความรู้สึกว่าประเทศนี้มันมีอะไรไม่ปกติเนี่ย
ทำให้คนระแวงเพราะ เมื่อกกตทำงานซึ่งปกติเนี่ยเลยดีใจกัน อ่า
เอาท่อนท่อนที่สองท่อนที่สองก็คือว่า
มันก็ลดแรงกดดันที่ตัวกรกตองค์กรเดียวไหมคะ
เพราะจริงแล้วมันถ้าเราจะมองแบบจับผิดมันมองได้หลายองค์กร
ที่จะไปในทางเดียวกันถ้าจะระแวงใช่ไหมคะ
คืออันนี้ก็คือกรกตก็คือโยนบอลออกไปจากตัวเองแล้วไม่ได้กุมไว้อย่างเดียว
โดยที่กรกตยังสามารถทำหน้าที่ของตัวเองได้อำนาจยังเท่าเดิม

ผมว่าโดยโดยกระบวนการทางกฎหมายมันก็ควรจะต้องเป็นอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
ทีนี้ที่ผ่านมาที่มันเกิดความคุมเคลือเกิดความสับสน
คือคนเขาเชื่อกันว่ามันมีทงทางการเมืองให้กรกตทำอย่างนั้นทำอย่างนี้
แล้วกรกตกลายเป็นคนที่ต้องรับเผือกร้อนทางการเมือง
เช่นเรื่องคุณธนทรเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่คือคือทุกพักการเมืองที่ไม่ใช่
รคอนาคตใหม่หรือไม่ใช่พรรคฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยเขาพูดกันหมดว่าธนาธรไม่ได้เข้าสภาหรอกอนาคตใหม่โดนสอยหนักแน่เพราะมันไม่มันไม่ใช่แค่ความเชื่อที่เลื่อนลอยมันมีคนซึ่งอยู่ในวงการการเมืองแล้วแล้วทำงานการเมือง
เป็นเรื่องเป็นราวจริงๆที่เขาเชื่อแบบนี้ว่ามันจะมีกระบวนการแบบนี้ไงเพราะฉะนั้นที่ผ่านมาในกกตเป็นคนรับเผือกร้อน
เพราะมันอาจจะมีทงหรือมันไม่มีทงก็ไม่รู้
เพราะฉะนั้นณเวลานี้ผมว่ากรกตทำเรื่องที่ดีที่สุดแล้ว
สำหรับกรกตชุดนี้คือคือทำกระบวนการทางกฎหมาย

ส่วนเรื่องคำนวณสอสอบัญชีรายชื่อได้กี่คน

แต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยการประกาศชื่อสสเขต
การประกาศสอสอบัญชีรายชื่อเนี่ยผมคิดว่า
คือในประเทศแบบนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณกกต.

ในบรรยากาศทางการเมืองที่มันไม่ปกติ

แต่เรื่องนี้คงไม่จบง่ายนะฮะ

เพราะว่าเราก็เห็นพักฝ่ายประชาธิปไตย

เพื่อไทยก็ออกแถลงอนาคตใหม่ก็แถลง
ไม่เห็นชอบที่จะประกาศเพิ่มเข้ามาอีกสิบเอ็ดพรรคการเมือง
แล้วเข้าใจว่าพักต่างเหล่านี้ก็คงจะใช้กระบวนการทางกฎหมาย
อาจจะไปยื่นผู้ตรวจการแผ่นดินเพื่อเสนอไปยังสารรัฐมนูล
หรือจะไปฟ้องร้องเป็นคดีเพื่อว่าการวินิจฉัย
หรือคิดคำนวณสูตรปาร์ตี้ลิสต์ที่เพิ่มมาอีกสิบเอ็ดพัก
อาจจะเป็นการดำเนินการโดยไม่ชอบ

วินิจฉัยเพียงแต่ว่ามาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ของพรบประกอบ
ว่าด้วยสสปีหกหนึ่งเนี่ยไม่ขัดต่อมาตราเก้าสิบเอ็ดเท่านั้น
ไม่ได้บอกว่าไอ้สูตรต่างเหล่านี้เนี่ยสูตรไหนมันจะถูกต้อง
งั้นมันจึงเป็นโอกาสที่ผู้มีส่วนได้เสีย
ก็คือพักการเมืองต่างเนี่ยรวมทั้งผู้มีสิทธิเลือกตั้งอย่างผมด้วย
ก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องหน่วยงานต่างในการที่หาข้อยุติต่อไปได้
มันก็จะเป็นเรื่องวุ่นวะวุ่นวายต่อไปไม่จบง่ายหรอกครับ
แต่ทีนี้คุณศรีสุวรรณค่ะคือเรียนเข้าใจกลไกคือถ้ามันมีปัญหาอย่างที่ว่านะคะ
รู้สึกว่าสูตรที่มันออกมายี่สิบกว่าพักมันไม่ใช่แล้วไปร้อง
ขอใช้ข้อเท็จจริงหรือว่าสิ่งที่เราเห็นในประเทศเราถามนะ
ว่าถ้าไปร้องโดยเอาตัวสูตรเลยในสูตรคิดออกมายี่สิบกว่าพรรคแบบนี้แล้วไปร้องถึงศาล

ก็ดีกว่าวิพากษ์วิจารณ์เฉยๆฮะเมื่อ
ขั้นตอนวิธีการมันเป็นอย่างนี้แล้วมันก็ต้องสู้กันไปให้ถึงที่สุด

ใช่เมื่อถึงที่สุดแล้วมันจะได้ไม่อ้างกันต่อไปว่าโน่นนี่นั่น
อย่างน้อยผู้ที่วินิจฉัยขั้นสุดท้ายตามที่กฎหมายรับรองก็คือสารรับนูลเนี่ย
มันได้วินิจฉัยอย่างนี้ว่าถูกหรือไม่
คุณนิพิษคุณนิพิษของประชาธิปัตย์ตั้งข้อสังเกตบอกว่าเอ๊ะมันแหมคือมีเรื่องร้องเรียนเยอะนะคะแล้วคือเหมือนกับ
พูดตรงก็คือเหมือนกับให้ใบสีต่างค่อนข้างน้อยถ้าเทียบกับที่ผ่านมา
ดูแล้วอาจจะสังเกตได้ว่าค่อนข้างแปลก

แปลกฮะก็ได้ใบส้มใบเดียวเองเลือกตั้งที่ผ่านมา

กติอย่างน้อยใบแดงสักสิบใบใบเหลืองใบส้มสักสิบยี่สิบใบอะไรประมาณนั้น
จึงไม่มีโอกาสที่จะมาเลือกตั้งอีกครั้งเหมือนที่เชียงใหม่เขตแปดใช่ไหมฮะ
อย่างน้อยก็ พอ เขาเรียกอะไรพอประกาศให้สาธารณชนได้รับรู้ว่าฉันมีอำนาจนะเท่านั้นเอง
แต่หลังจากนี้ไปอาจจะมีกระบวนการสอยขึ้นค่อนข้างจะเยอะผมเชื่ออย่างนั้น
ซึ่งมันตกลงแล้วมันดีหรือมันไม่ดีกันแน่ที่แบบรีบรับรองแล้วก็ให้เปิดสภาได้
อาจารย์อันนี้อันนี้เป็นข้อสังเกตได้ไหมคะที่คุณนิพิษตั้งข้อสังเกตมาว่าเอ๊ะใบส้มใบเดียว
แล้วโอเคอาจจะไปไล่สอยทีหลังหลังเปิดสภา
คือมันจะไปชะงักอีตอนเปิดสภาไปแล้วด้วยป่ะคะ

คนคนเขากังวลกันว่าการเมืองมันจะแย่กว่าที่คิด

เรื่องนายกคนนอกเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นอยู่ว่าตกลงจะมีนายกคนนอกอย่างนั้นอย่างนี้ไหมคือ
คือ ห้า ปีนี้มันทำให้คนกังวลจริงๆ เพราะการเมืองไทย ห้า ปีมันมันกลายเป็นการเมืองแบบที่
ประชาชนไม่มีส่วนร่วมแล้วมันเหมือนกับแบบคือเหมือนกับไม่กี่คนเขาคุยกันนะ
ผมคิดว่า ห้า ปีนี้คนรู้สึกว่าประเทศเราเป็นแบบนี้นะคือคนไม่กี่คนคุยกันว่าจะเอายังไง หนึ่ง สอง
แล้วคนไม่กี่คนคุยเนี่ยก็อาจจะไปบอกองค์กรนั้นองค์กรนี้ให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้
เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยผมว่าจะบอกว่าต้องต้องขอบคุณไหมเนี่ยก็ไม่ต้องขอบคุณ
เพราะว่ากรกตก็ทำหน้าที่ตามปกตินะครับแต่ว่าถามว่าดีใจไหมอย่างน้อยก็ดีใจว่า
Scenario ที่มันเลวร้ายเนี่ยมันไม่เกิด อย่างเช่นถ้ามันถึงขั้นทำถึงขั้นสกัดไม่ให้
ธนาธรเข้าสภาอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าสอยอนาคตใหม่ทันทีสิบเอ็ดคนอย่างนี้เนี่ย
ผมคิดว่าคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นกันหนักขนาดนี้เลยหรือเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่า
ไม่มีอะไรต้องขอบคุณนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยมันไม่ได้เลวร้าย
ที่เราคิดมันยังพอมีทางให้เดินหน้ากันต่อ
ไม่ได้พูดบนพื้นฐานข้อเท็จจริงของแต่ละคดีของแต่ละคนถูกไหมคะ
แต่อาจารย์กำลังหมายความว่าคือโดยกฎหมายเนี่ย

มันต้องสอยได้หลังจากเข้าสภาไปแล้ว

กำกับการทำงานของกรกตอยู่ด้วยไง
แล้วต้องยืนยันว่าเรื่องนี้กรกตกรกต

อนาคตใหม่โดยพระอาจารย์ปิยบุตรชี้ประเด็นนี้ถูก
ก็คือว่าพยายามย้ำว่ากระบวนการทางกฎหมาย
ณเวลานี้กรกตอาจจะยังไม่มีอำนาจในการสอยเขานะ
จะทำอะไรก็ต้องไปทำผ่านสารรัฐธรรมนูล

ก่อนเปิดสภานะครับด้วยการย้ำว่า

คุณสอยผู้สมัครสอสอซึ่งผ่านกระบวนการ
ต่างๆมาแล้วเนี่ยไม่ได้นะมันจะต้องเป็นกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญเท่านั้น
ขอพักสักครู่อย่างที่บอกนะคะคุณผู้ชมคือการที่ประกาศรายชื่อสสบัญชีรายชื่อออกมาไม่
ไม่ใช่ประเด็นใหญ่ประเด็นเดียวเผลออาจจะเป็นประเด็นที่ไม่ใหญ่อีกต่อไปแล้วด้วยซ้ำไปนะคะ
แต่ว่าเมื่อเข้าสภาไปอย่างที่อาจารย์ศิโรธหรือคุณศรีสุวรรณบอกว่ามันมีข่าวอะไรอีกเยอะ
แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากเปิดสภามันก็มีเยอะ
แม้กระทั่งไม่รู้จะมีอะไรที่ทำให้ไม่เกิดสวหรือเปล่า
ข่าวมีดิฉันนึกไม่ออก แล้วจะมาจากไหนอะคะ
เขาก็ข่าวเขาบอกว่าเขาลาออกเตรียมจะไปเป็นเขาออกจากตรงนั้นจะไปเป็น
ออกจากตรงนี้จะไปเป็นเป็นน้องคนนั้นเป็นญาติคนนี้เป็นเพื่อนคนนั้น
เป็นแบบสวจะไม่มีแล้วเราไปไงกันต่อคะสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะสอสอเขตเนี่ยนะคะก็จะเหลืออยู่หนึ่งเขตนะคะ

แจกใบส้มไปนะคะแล้วก็สอสอบัญชีรายชื่อเนี่ย
ก็จะเหลือหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าก็ต้องรอคะแนนนั้นที่จะมาคำนวณนะคะ
แต่ว่าก็อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากมายการรวมเสียงเนี่ย
ถ้าถามว่านะตอนนี้เอาตามนี้ที่ออกมาเลยนะคะ
รวมเสียงก็คือทางฝั่งของพลังประชารัฐเป็นแกนหลักเนี่ย
ก็น่าจะได้เป็นคนที่จัดตั้งรัฐบาลโดยที่เสียงมันขึ้นไปจากครึ่งหนึ่ง
นิดเดียวเองอะอาจารย์แต่แต่แต่คำถามก็คือว่า มันก็เกินอะ อืม
อันนี้ไม่พูดถึงกรณีโหวตนายกนะคะเพราะว่าสวคงไปทางเดียวกันอยู่แล้ว
คาดการณ์ว่าแต่ว่ามันจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นได้บ้าง
นี่เราไม่พูดขั้นตอนเปิดสภาไปแป๊บเดียวนะเอาในระยะกลางถึงยาวสภาทำงานยังไงคะ
ผมว่ามันมีปัญหาเรื่องความยอมรับใช่ไหมครับ
คือที่ผ่านมาเราประเพณีในการปกครองประชาธิปไตยเราเนี่ย
มันใช้กันมานานว่าพักที่ต้องได้อันดับหนึ่งต้องเป็นพักซึ่งซึ่งได้ตั้งรัฐบาลก่อนนะครับ

ไม่แน่ใจว่า เก้าสิบหก หรือ เก้าสิบเจ็ด เนี่ยห่างกันเกือบจะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าต้นทุนด้านความน่าเชื่อถือต้นทุนด้านความยอมรับเนี่ยต่ำนะครับ
คือเรื่องตัวเลขในสภาจะรวมกันยังไงก็เรื่องหนึ่ง
แต่ผมคิดว่าด้วยผลการเลือกตั้งที่ออกมาในระดับเขต
หรือว่าด้วยความรู้สึกนึกคิดของประชาชน
เราไม่สามารถพูดได้เต็มปากเต็มคำว่าการตั้งรัฐบาลนะครับ
ซึ่งเสียงปริ่มกันมากขนาดนี้เนี่ยมันแสดงว่าเป็นรัฐบาลที่เป็นตัวแทนของประชาชนได้อย่างเต็มที่นะครับ
ของคือพูดจริงเรื่องเรื่องนี้จะง่ายกว่านี้เยอะนะครับ
ถ้าพลังประชารัฐเนี่ยได้สสสักประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับ
หรือว่าได้สักสสเขตสักประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเท่าๆกับเพื่อไทย
หรือไล่เลี่ยเพื่อไทยหน่อยเนี่ยจะง่าย
แต่ว่าในระดับเขตพลังประชารัฐได้แค่เก้าสิบเจ็ดไง
เพื่อไทยเขาได้ตั้ง หนึ่งร้อยสามสิบหก มันห่างกันเกือบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ

พอคุณไปไล่ในระดับเขตต่างทั่วประเทศสามร้อยห้าสิบเขตเนี่ย
คนที่ไม่อยากได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกเนี่ยมันเยอะ
ดิฉันต้องเถียงกับอาจารย์เรื่องคะแนนดิบไหมคะ

ยังเลิกพูดเรื่องนี้ไปนานแล้วเลยครับ

แล้วยิ่งรอบนี้สมมุติมีการรวมเสียงกันโดย

พรรคเล็กเนี่ยพูดตรงเนี่ยผมว่าคน

แล้วจำนวนจำนวนจำนวนประชาชน
ซึ่งเลือกพักเล็กแต่ละพักจนเขาได้เข้าสภาเนี่ย

ผมลองคำนวณเล่นในประเทศไทย สามร้อยห้าสิบ เขต
สมมุติผมตั้งชื่อพักการเมืองพักหนึ่งว่าพักคนรักหมูกระทะ
นะครับแล้วผมรวบรวมคนที่กินหมูกระทะของทุกเขตเลือกตั้งเนี่ย

คนกินหมูกระทะเยอะทุกเขตในประเทศนี้มีนะ
แล้วแต่ละร้านมีคนกินมากกว่าหนึ่งร้อยคนแน่นอน

ได้สอสอเข้าเข้าสภาทันทีเลยเนี่ย

แล้วแล้วพรรคเหล่านี้จะไปรวมกับพลังประชารัฐในการผลักดันพลเอก
ต้นทุนด้านความชอบธรรมมันจะมาได้ยังไง

เราก็พูดกันมานานยุคไทยรักไทยเพื่อไทย
พลังประชาชนก็พูดกันมานานว่าการเมืองมันไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขเรื่องสอสออย่างนั้นอย่างนี้
แต่มันมีต้นทุนเรื่องความชอบทำซึ่งมันมากกว่าตัวเลขด้วยเนี่ย
ต้นทุนหน้าตักนี้ผมว่ามันไม่มีมันต่ำ
คุณศรีสุวรรณคุณศรีสุวรรณน่าจะชอบใจมากกว่าไหม
ถ้าพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลแทนที่จะเป็นเพื่อไทย
ใครจะตั้งรัฐบาลก็แล้วแต่ว่าเป็นไปตามครรลองของกฎหมาย

ความสง่างามที่ใครจะมาฟอร์มจัดตั้งรัฐบาลนะนะ
ถ้าทางฝ่ายพลังประชารัฐเขาก็จะอ้างว่าเพราะเขามี
เขามีสิทธิ์ที่จะรวบรวม เสียงของสสทุกพักการเมืองเท่าที่มีอยู่เนี่ย
ให้เกินกึ่งหนึ่งเขาก็มีเขาเรียกอะไรมีสิทธิ์แล้วนะฮะ
เป็นอำนาจโดยชอบทำนะครับ
ซึ่งตามหลักมันก็ใช่นะครับ
แต่อย่างที่อาจารย์ศิโรธว่าก็คือ

แล้วโดยไม่เปิดโอกาสให้คนที่ได้คะแนนเสียงมาลำดับหนึ่งไปซาวเสียงก่อน
ถ้าสมมุติว่า อันดับหนึ่งสาวเสียงแล้วยังไงก็เข็นไม่ขึ้นเนี่ย
โอเคก็เปิดให้พักอันดับสองไปทำหน้าที่สาวเสียง

แต่เนี่ยพอปิดหีบเลือกตั้งมาปุ๊บ
ทุกพักก็แถลงจัดตั้งพร้อมรัฐบาลเลยเนี่ย
ดูมันดูมันไม่ให้เกียรติ ประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้งมากเกินไปนะครับ
ถ้าถ้าทางเพื่อไทยโดยเฉพาะเพื่อไทยจับกับอนาคตใหม่เนี่ย
แล้วพยายามจะหาคนมาร่วมเป็นรัฐบาลกันก่อนเนี่ยนะคะ
คุณศรีสุวรรณจะโอเคไหมส่วนตัว
ไปร้องเขาเยอะนะ ไม่ใช่ถ้าเขาสามารถรวบรวมเสียงได้เกินกว่ากึ่งหนึ่งเนี่ย
เราก็ต้องยอมรับเพราะกติกามันเป็นอย่างนั้น
แต่ณวันนี้เนี่ยแม้กรกตประกาศออกมายี่สิบหกพักแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้หมายความว่าสิบเอ็ดพักที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย
จะไปเทเสียงให้ฝ่ายของของพรรคที่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์นะ
แต่ตอนนี้เราเข้าใจกันว่าทุกพักจะไปเทให้

พูดถึงเรื่องพลังแล้วตอนนี้ไม่น่ามีใคร ก็ไม่รู้ ครับ มากเท่าพลังประชารัฐไหมคะ อ่าคุณ
คุณศรีสุวรรณไหนพูดถึงสองพักสองคั่วแล้วเนี่ยนะคะ
คุณศรีสุวรรณไปร้องตัวบุคคลหรือร้องพักเนี่ย
ร้องใครบ้างจำไหมได้ไหมตัวเองไปร้องใครไว้บ้าง
ทั้งทั้งฝ่ายทั้งฝ่าย เรียนทำจำเรื่องโต๊ะจีนได้
โต๊ะจีนพลังประชารัฐโต๊ะจีนของ
ก็มาร้องเพื่อไทยมาร้องอนาคตใหม่นะครับ
แล้วก็มาร้องผมก็จะจำไม่ค่อยได้

แต่พวกพรรคเล็กยังไม่เคยร้องนะ ที่ที่
ที่ร้องรวมรวมเกือบทุกพักก็คือเรื่องที่ที่ทุกพักไป
ใช้นโยบายหาเสียงในเชิงประชานิยม
ว่าไม่ได้แถลงในเรื่องที่บอกที่มาของเงิน
ไอ้นั่นก็กวาดเกือบทุกพัก
คุณศรีสุวรรณถ้าสมมุติสมมุตินะคะสมมุติลองจับผิดคุณศรีสุวรรณ
ทราบว่าไปร้องเรื่องพลังประชารัฐเรื่องโต๊ะจีน

โอ้โหใส่ธนทรอนาคตใหม่ยับ
นาคตใหม่ก็เนื่องจากว่ามันมีประเด็นที่ที่คุณธนทรออกมาโพสต์

ผมก็จับจุดเมื่อเมื่อเขาออกมาโพสต์มาแถลงมันเป็นประเด็น

แต่ว่าในส่วนของโต๊ะจีนเนี่ย
ทั้งฝ่ายกรกตก็ไม่ได้แถลงอะไรมาก
ทางฝ่ายพลังประชารัฐก็ไม่ได้แถลงอะไรมาก
ผมก็ไม่รู้จะหาประเด็นอะไรไปเท่านั้นเอง

มันเงียบไม่ได้สิครับเราก็เราก็ต้องใช้สิทธิของเรา

วันนั้นที่ฉันโทรคุยกับคุณศรีสุวรรณในรายการ

ตอนนี้ตามไปถึงไหนแล้วคะ

หมายถึงว่าทางกรกตเรียกไปสอบเนี่ยนะ
เพราะว่าทุกคำร้องเขาต้องเรียกผมไปสอบ

ทุกองค์คณะไม่ได้ซ้ำกัน

ถ้าคราวหน้ากรกตเชิญไปชี้แจงข้อมูลนุธนาธร
บอกเลยว่าถ้าไม่อัปเดตสถานการณ์

ก็ดีเหมือนกันแต่เร็วนี้ผมจะ
แต่เร็วนี้ผมจะไปให้ทางปปชไต่สวน
เรื่องที่ผมร้องเอาผิดกรกตทั้งเจ็ดคน

อาจารย์อย่าเพิ่งขอให้คุณศรีสุวรรณทำอะไร

เดี๋ยวทีนี้ทั้งสองท่านน่าจะได้ยินเรื่องสว

ว่าสวเนี่ยจะไม่เกิดเนี่ยมาจากไหนคะข่าว

ก็มีคนโทรมาบอกผมว่าจะไม่เกิดสวแน่นอน
คือว่าคนที่จะไม่เกิดแน่นอนเนี่ย
ก็มูลเหตุก็มาจากกลุ่มพวกผมนี่แหละ

ซึ่งสวโดยการตั้งกรรมการโน้นนี่นั่น

น่าจะเป็นการ คัดเลือกโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย

วินิจฉัยซิว่ากระบวนการนี้

เพราะว่าคนที่มาเลือกสวในขั้นสุดท้าย

เอาไม่ไม่สง่างาม
มันไม่น่ามีปัญหาอะไรไหมคะอันนี้เราทราบตั้งแต่รัฐธรรมนูลร่างเสร็จแล้ว

เข้าใจไงแต่ว่าในในรัฐมนูลเราก็

จะยอมลงมาให้เป็นแคนดิเดตนายกไง

เราไม่คิดว่ามีพลังประชารัฐด้วยซ้ำไป

มันจะไปเป็นกลไกไหนให้สะดุดได้คะ
สวไม่ควรจะมีอะไรสะดุดนะ

คนเขาเชื่อว่ามีคนไม่อยากให้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกนะครับ

แต่ผมว่าในเวลานี้ไม่มีเหตุการณ์อย่างนั้นใน

ผมคิดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือสวเนี่ยนะครับ
ผมว่าคนจะเริ่มเห็นภาพมากขึ้นเรื่อยๆว่า
โอเคระบบการเมืองแบบพวกพ้องมันคืออะไรนะครับ
วัฒนธรรมแบบเล่นพักเล่นพวกมันคืออะไรนะครับ
ผมว่าผมว่ารอบนี้คนตั้งคำถามเยอะว่า
ลาออกปุ๊บการันตีเก้าอี้สวเลย
การันตีเก้าอี้วุฒิสมาชิกเลย
จำนวนหนึ่งนะครับจะเป็นตัวเลข หกสิบ หรือ
อย่างที่รองประธานสนชพูดก็ตามแต่
เขากล้าการันตีกันเลยว่าลาออกปุ๊บได้เป็นวุฒิสมาชิกแน่
มันเป็นการประกาศแบบนี้ว่าได้เป็นวุฒิสมาชิกกันแน่
ในเวลาที่ประชาชนเนี่ยเพิ่งไปเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนา
ได้ผู้แทนของเรา แล้วรอเดือนกว่าๆกว่าจะรู้ว่าสสเขตจะเป็นใคร

ดิ้นรนตากตำกันเป็นเดือนกว่าจะรู้ว่าผู้แทนจากที่เราเลือกคือใคร
แล้วอยู่ดีมีใครไม่รู้เนี่ยก็ไปตกลงว่าเฮ้ยพี่ออกจากตำแหน่งนี้พี่ไปเป็นตำแหน่งนั้นนะ
นึกออกไหมฮะมันมันมันคืออะไรประเทศนี้มันไม่มีความเคารพประชาชนความรู้สึกประชาชนกันเลยเหรอ
วันอังคารประกาศสอสอเขต
วันพุธประกาศสอสอบัญชีรายชื่อมาจากการเลือกของประชาชนหมด
พอถึงวันศุกร์ประกาศวุฒิสภาจากพลเอกประยุทธ์
เขาก็มีกระบวนการมาเป็นขั้นไงอาจารย์
เขาก็มีกระบวนการมาเป็นขั้นแต่ตอนจบคือพลเอกประยุทธ์หมดไง
คือบางคนเนี่ยผมไม่แน่ใจนะไม่เคยไปลื้อฟื้นพลิกประวัติ
บางคนอาจจะได้เป็นสวสนชเป็นสอะไรต่างตั้ง
แต่ตั้งแต่ปีสี่เก้าไล่มาโดยไม่ไปผ่านกระบวนการเลือกตั้งให้ประชาชนเลือกเลย
แล้วมาถืออำนาจรัฐ ตลอดมาเลยนะไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างนะ

คือผมรู้สึกว่ามันเป็นสภาพซึ่งไม่นึกถึงจิตใจประชาชนเลย
สมัยก่อนเราจะด่าว่าสภาผัวเมียแต่ปัจจุบันไม่มีแล้วจะเป็นสภาพี่น้องเพื่อนฝูง
พักก่อนได้ไหมคะขออนุญาตพักก่อนได้ไหมคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
คุณผู้ชมว่ากันแบบตรงไปตรงมาสสเขตนะคะหรือสสบัญชีรายชื่อไม่ได้น่าตื่นเต้นแล้ว
มันถูกวิเคราะห์มาก่อนหน้านี้แล้วและแม้ว่าสวจะถูกวิเคราะห์มาก่อนแล้วก็ตาม
แต่ว่า กลุ่มบุคคลที่วิเคราะห์แล้วมาแล้วเป๊ะเกือบหมดเนี่ยคำถามคือสภาเปิดแล้วเป็นแบบไหน
อีกวันสองวันนี้รู้แล้วช่วงหน้ากลับมาเรื่องสวล้วนๆสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตอนที่มีการดีเบตก่อนการเลือกตั้งนะคะประเด็นที่มักจะพูดกันก็คือว่าการมีสวที่เลือกนายกได้ด้วยร่วมกับสสใช่ไหมคะ
ก็โดนวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะแต่ทีนี้พอมาในช่วงเลือกตั้งเสร็จแล้วค่อยๆมาเรื่อยๆจนกระทั่งก่อนประกาศในช่วงสัปดาห์ที่แล้วจนถึงสัปดาห์นี้เนี่ยประเด็นเรื่องของนายกคนนอกคำว่านายกคนนอกคือนอกไปจากบัญชีที่แต่ละพรรคการเมืองบอกคุณผู้ชมตอนเลือกตั้งด้วยนะคะมีเขียนเอาไว้นะคะในรัฐธรรมนูญนะคะมีเขียนเอาไว้ว่าถ้าจนถึงสุดท้ายแล้วไม่สามารถจะเลือกกันได้เนี่ย ก็จะมีสามารถเปิดทางได้ก็คือโหวตกันในสภาให้งด ครับ

แล้ว แล้วฝั่งซึ่งเขาจะเป็นประชาธิปไตยอะไรก็ตามแต่เขาก็จะไปรวมเสียงในการเมืองมันก็เดินหน้าปกติ แต่พอมันมี สองร้อยห้าสิบ สว คนรู้ว่าคนเบื่อพลเอกประยุทธ์มีเยอะใช่ไหมครับเขาก็เลย คิดกันว่าเอ๊ะจะทำยังไงไม่ให้พลเอกประยุทธ์ได้เป็นต่อแล้วกติกาตามรัฐธรรมนูญมีคนก็เลยพูดกันเรื่องนายกคนนอกเข้ามาผมว่าสิ่งที่พูดเรื่องนายกคนนอกเนี่ยมันคือการสะท้อนอารมณ์ความเบื่อพลเอกประยุทธ์แต่ในขณะเดียวกัน

ไม่ได้เป็นอย่างนี้เนี่ยผมคิดว่าในความเป็นจริงเนี่ยมันยังมันยังห่างไกลอยู่มากนะครับแต่ว่าอย่างน้อยเนี่ยผมคิดว่า นายกคนนอกเนี่ยมันเป็นหลักฐานของความอึดอัดของคนนะครับที่รู้สึกว่า พลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็คิดว่าท่านเหมาะจะเป็นนายกตอบแต่ผมคิดว่าคนจำนวนหนึ่งรู้สึกว่าอยากเห็นประเทศนี้เปลี่ยนนะครับและอยากเห็นประเทศนี้ได้โอกาสใหม่ๆนอกจากพลเอกประยุทธ์บ้าง อาจารย์แต่ว่าคนถ้าถ้าสมมติเราเราจะบอกว่ามีคน

ที่มีนายกก็ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าตั้งแต่สมัยอดีตท่านนายกบรรหารก็เคยพูดไว้เป็นฝ่ายค้านมันอดหยากปากแห้งนะครับอย่างนั้นมาเป็นรัฐบาลดีกว่าเมื่อเราแพ้ในตอนพยายามจะคัดค้านไม่ให้ผลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกแล้วสุดท้ายก็สู้ไม่ไหวเนี่ยแล้วในที่สุดสภาเลือกผลเอกประยุทธ์มาเป็นนายกไหนไหนก็ไ

ต่อไป อันนี้เราเราก็ทราบแค่โผนะตอนนี้นะคะ ก็ ความหมายคือได้เลือกนายกนะครับเพราะฉะนั้นสวเนี่ยยิ่งใหญ่เท่ากับผู้แทนที่มาจากการเลือกของประชาชนเพราะฉะนั้นผมคิดว่าแค่นี้มันก็มัน คือผมว่าตอนนี้คนอึดอัดเพราะคนเริ่มรู้สึกว่าอำนาจของเรามันหายไป
ใช่ครับผมว่าตอนนี้คนบ่นเยอะว่ามันเหมือนเราโดนหลอกให้ไปเลือกตั้งเนี่ย
อารมณ์คนมันเริ่มพูดแบบนี้มากขึ้นเรื่อยๆว่า ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยเราไปเลือกตั้งนะ
แล้วคนทุกคนเชื่อว่าจะได้นายกอย่างที่เราต้องการประเทศนี้มันจะเปลี่ยนอย่างนั้นอย่างนี้
ความเชื่อมันเป็นอย่างนี้จริงวันที่ยี่สิบสี่มีนาผมคิดว่า
มันเป็นความรู้สึกว่าประเทศมันจะเดินหน้านะครับ
เดินหน้าไปสู่ทิศทางใหม่จะมีผู้นำใหม่จะมีรัฐบาลใหม่จะมีนโยบายใหม่
แต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นแล้วไง มันเริ่มเห็นแล้วไงมันเป็นเหมือนเดิมหมดเลย
วิธีทางวิถีทางในการเป็นเหมือนเดิมเนี่ยกระบวนการที่ทำให้เป็นเหมือนเดิมเนี่ยมัน
มันแย่กว่าสิบกว่าปีสิบยี่สิบปีที่ผ่านมา
อย่างวุฒิสมาชิกซึ่งชอบบอกกันว่าบางประเทศที่เจริญแล้วมี
เขาก็ไม่มีอำนาจในการเลือกนายกใช่ไหมครับ
แล้วต่อให้คุณอ้างว่าวุฒิสมาชิกในเวลาที่มีรัฐประหาร
หัวหน้าคณะรัฐผ่านก็ต้องตั้งเข้ามาเนี่ย
ผมก็ไม่เคยเห็นหัวหน้าคณะรัฐประหารคนไหน
โดยตัวเองตั้งวุฒิสมาชิกและตัวเองเสนอชื่อตัวเองให้
ให้วุฒิสมาชิกซึ่งตัวเองเลือกเนี่ยมาทำตัวเองเป็นต่อเนี่ยมันไม่เคยมี
ในยุคในยุครสช พลเอกสุนทรหรือพลเอกสุจินดาก็รัฐประหาร

พลเอกสุจินดาเป็นนายกโดยการที่ท่านให้พักพวกท่านไปตั้งพักทหาร

ท่านก็ไม่ได้ถึงขั้นเป็นคนตั้งวุฒิสมาชิกและให้วุฒิสมาชิกมาเลือกท่านเอง
หรือว่ารัฐธรรมนูญตอนที่พลเอกเกรียงศักดิ์เป็นนายกเนี่ย
พลเอกเกียงศักดิ์ก็ไม่ใช่เป็นคนเขียนรัฐธรรมนูล
นะคนเขียนรัฐมนุนคืออีกคนนึง
แล้วพลเอกเกียงศักดิ์ก็ไม่ใช่หัวหน้าคณะรัฐประหาร
หัวหน้าคณะรัฐประหารนี่คือพลเรือเอกสงัดชะลออยู่
มันมีการแยกกันระหว่างหัวหน้าคณะรัฐประหาร

กับคนที่อยากมาเป็นนายกและคนที่เป็นนายกต่อ
แต่รอบนี้มันรวบอยู่ที่คนเดียวหมดไง
ค่ะอาจารย์ตามทันไหมคะคุณผู้ชม

แต่อำนาจสวชุดนี้ก็ไม่ธรรมดานะ
นอกจากจะเลือกนายกแล้วเนี่ยนะฮะ
ก็ยังมีสิทธิ์ที่จะไป
เขาเรียกอะไรติดตามตรวจสอบการทำหน้าที่ของรัฐบาล
อ่ามี งาน หลายอย่างหลาย อย่างค่ะ เยอะ มากโดยเฉพาะโดยเฉพาะไปจับผิด
ในเรื่องของการไม่ปฏิบัติตามยุทธศาสตร์ชาติเนี่ย

ซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ก็เป็นประเด็นที่

นายกไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นายกมาจากพรรค
ฝ่ายประชาธิปไตยเนี่ยผมว่าเสร็จเลย

ทำตามยุทธศาสตร์ชาติมากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นฝ่ายเดียวกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยนะ

ถ้าให้เลือกประเด็นที่ณตอนนี้ควรจะจับตาที่สุดในการเมืองไทย
คือจะจะรอดูประเด็นไหนเป็นพิเศษ
ไม่ครับผมคิดว่าการเมืองไทยก็เป็นอย่างนี้นะครับ
เป็นอย่างนี้มาโดยตลอดเราไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายนะ
โอ้โ ห พูด ซะละเหี่ยเลย เราคาดหวังนะ เราคาดหวังนะวันนี้ ก็คือ เราก็คาดหวังนะวันนี้ว่าทำอย่างไรเนี่ย
ปากท้องของประชาชนณวันนี้เนี่ยมันกำลัง ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว
ผลผลิตทางการเกษตรแทบทุกอย่างนะ
วันนี้ราคาปาล์มตกต่ำอย่างรุนแรงนะครับ
และเร็วนี้ราคาข้าวโพดก็จะดาวน์ลงมาอีก
ผลผลิตต่างจะล่วงลงมา

รอคอยรัฐบาลที่จะมาช่วยแก้ปัญหามากกว่านะครับ

เหมือนแม่น้ำในทะเลสาบเล็ก เท่านั้นเอง

มองให้เป็นเรื่องตลกไปเสียก็จะยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกผ่อนคลาย
แล้วก็ไปดูละครหลังข่าวก็ดีกว่า
นี่เวลาไปร้องนี่ร้องเอาฮาใช่ไหมคะ
ใช่เราไปร้องตามสิทธิที่เราควรจะเป็น
เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ถูกต้อง
หรืออาจจะสุ่มเสี่ยงของความผิดกฎหมาย

ส่วนจะผิดจะถูกหรือไม่เราไม่ใช่เป็นผู้ตัดสิน
องค์กรอิสระองค์กรศาลเขาเป็นผู้ตัดสินเท่านั้นเอง อ่า

เพราะว่าสิ่งที่เรารอกันอยู่คือรายชื่อของสว
ซึ่งน่าจะซีดซาสฉูดฉาดมากกว่า
ที่เป็นโผล่ออกมาตอนนี้นะคะและเมื่อออกมาแล้ว
จะได้เห็นว่าที่มาที่ไปของในช่วงห้าปีที่ผ่านมา
ที่จะปฏิรูปนั้นมันจะเดินหน้าไปตามนั้นได้จริงหรือไม่
วันนี้แค่นี้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเรารอชื่อสวของจริงก่อนนะคะ

วันนี้ขอบคุณคุณศรีสุวรรณและอาจารย์ค่ะ ครับ

ว่าการเมืองช่วงนี้พอประกาศรายชื่อทั้งหมดแล้ว
เราก็จะเห็นได้ว่าที่ผ่านมากับที่กำลังจะเดินไป
เป็นอย่างที่บางคนว่าไว้หรือเปล่า